แล้วก็เลิกผลิตสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ไปอย่างถาวร
ตกลงอย่างน่าเป็นกังวลนะครับ

ประกอบต่างของตัวเครื่อง
เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เครื่องไหม้หรือว่าระเบิด
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

โดยคาดว่าผลประกอบการในไตรมาส สาม
ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน
จะอยู่ที่ประมาณกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
น้อยกว่าที่ประเมินไว้เมื่อ ห้า วันก่อน

พนักงานกำลังถอดโปสเตอร์โฆษณา
และเก็บสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ออกจากชั้นวาง
ขณะที่การเปลี่ยนเครื่องรับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่น
จะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
The majority of uh, the users will want to refund rather than replace with a S seven. ทอมคังผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของ
ผู้ใช้ส่วนใหญ่จะต้องการเงินคืน
มากกว่าเปลี่ยนเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นอื่น
ซึ่งการรับเงินคืนของลูกค้า

ถึง สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท
ปิดตลาดหลักทรัพย์ของเกาหลีใต้
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อวันอังคาร

ทอมคังคิดว่าอาจเป็นเพราะการใส่จอโค้ง

ซึ่งทำให้เหลือพื้นที่เพียงเล็กน้อยภายในตัวเครื่อง
ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากสำหรับการผลิตแบตเตอรี่
ในการประกอบทุกชิ้นส่วนลงไปให้พอดี
และในขณะเดียวกันการมีฟังก์ชันกันน้ำ
ทำให้ยิ่งระบายอากาศภายในเครื่องได้ลำบาก
จึงทำให้เกิดปัญหาเครื่องร้อน
แต่เจ้าของร้านโทรศัพท์เคลื่อนที่ต่างในสิงคโปร์เชื่อว่า
อย่างเจ้าของร้านโทรศัพท์มือถือรายนี้บอกว่า
เพราะคนทราบข่าวจะรู้สึกกังวลต่อปัญหาที่เกิดขึ้นกับสมาร์ทโฟน
ทั้งปัญหาเครื่องไหม้หรือระเบิด
หลังมีรายงานจำนวนมากเกี่ยวกับปัญหาเครื่องไหม้
รวมถึงยังขอให้ผู้ใช้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ปิดเครื่องไว้
ในขณะที่กำลังมีการสอบสวนหาสาเหตุโทรศัพท์ไหม้ ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน